คุณผู้ชมคะจำเรื่องหมาผีปอบได้ไหมคะ

เราเพิ่งเล่าข่าวไปว่าไปกัดลากกินไส้ของวัวควายมาใช่ไหม
ปีนี้วัวควายตายมาห้าตัวแล้ว
ทีนี้ค่ะปฏิบัติการไล่ล่าหมาผีปอบ

ไปตามล่ากันตอนนี้ที่จับได้นะสี่ตัว

ก็นี่ไงแต่ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า
ไอ้ที่จับมาเชื่อว่าเป็นลูกหมาผีปอบคุณ

แต่พ่อแม่อีกสามตัวหนีไปแล้ว
ตัวพ่อตัวแม่อาจจะมีอิทธิฤทธิเยอะกว่าอย่างนี้เหรอฮะ

เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ทั้งกู้ภัยเองชาวบ้านที่บ้านนาอุดม
ที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ
เห็นลูกศรที่ชี้อยู่ลิฟต์นู้นไหมคะ
นั่นนั่นแหละหมาผีปอบที่ชาวบ้านเขาเชื่อกัน
แล้วมันมีทั้งหมดเนี่ยคือสี่ตัวตรงนี้เนี่ยนะ
มีสีดำสามตัวสีขาวตัวหนึ่ง

เขาจับมาได้ มันวิ่งเข้าไปหลบตรงท่อระบายน้ำของถนนกลางทุ่งนาไง
คนก็ต้องตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องตาม ค่ะ निर्णय
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไล่ทุ่งตรงนี้
เขาบอกว่าโอ้เขาภาวะหมดแหละอยู่แบบไม่เป็นสุขเลย
เพราะว่าโดนพวกหมาผีปอบเนี่ยมันมากันประมาณสักเจ็ดตัวได้นะ

มันก็ออกมากลางวันแสกนี่หมาหมาธรรมดาแล้วมั้งหมาจรจัดแล้วมั้ง
คือไอ้คำว่าหมาผีปอบเนี่ยเอาจริงนะ
ก็ไม่รู้ว่ามันคือปอบจริงหรือเปล่า
หรือชาวบ้านเขาอาจจะแค่แบบเปรียบเทียบเปรียบเปยหรือยังไง

กัดวัวแล้วลากไส้กินไส้เนี่ยนะฮะ
ใช่ทีนี้ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวไงว่า
ยังไงก็ต้องจัดการให้ได้หมาผีปอบพวกนี้มากันเป็นร้อยคนเลยค่ะ
ปิดล้อมตรงที่หมาผีปอบมันอยู่
อย่างที่บอกค่ะว่าฝูงนี้ทั้งหมดจริงน่ะเจ็ดตัวนี่
ถือแบบถือตะข่ายรอพร้อมจะจับเลยแล้วนะ
ในเจ็ดตัวนี้เป็นตัวที่แบบโตอะสามตัว
ตัวที่เป็นลูกหมาเล็กน่ะสี่ตัวค่ะ
แล้วเขาใช้ปฏิบัติการคือใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงได้นะ
ไปไล่จับกันอันนี้จังหวะจับได้แล้วนะอยู่ในตะข่ายเรียบร้อยแล้ว
ที่จับได้นะได้มาเป็นตัวลูกสี่ตัว
ส่วนพ่อแม่ตัวใหญ่สามตัวน่ะน่าจะเป็นตัวที่ไปกัดลูกวัว
ไปลากไส้ลูกวัวมานั่นแหละมันหนีไป
ทีนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์อำเภอรัตนบุรีเนี่ย
เขาก็จะต้องเอาลูกสุนัขสี่ตัวนี้นะใส่กรงแล้วเดี๋ยวไปล่อ
เอาลูกหมาผีปอบไปล่อพ่อแม่หมาผีปอบครับ
ให้มันออกมาแล้วก็คงจะเอาพวกแบบ ยาสลบคลุกกับข้าว
ไปให้พ่อแม่หมาผีปอบมันกิน

แล้วไม่รู้ว่าปฏิบัติการหลังจากนี้จะจับได้ไหม

ว่าลูกหมาผีปอบนี่แหละจะต้องเป็นตัวล่อพ่อแม่หมาผีปอบนะ
ตัวลูกฮะหมดฤทธิ์แล้วนะฮะ